สวัสดีค่ะ สปอร์ต วาไรตี้ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวเฉลยความสัมพันธ์ของมิก้ากับเทย่านะคะ
ไปเริ่มกันที่กีฬาที่พิชชี่จะมาให้ดูกันค่ะ
เป็นกีฬาที่นอกจากสภาพร่างกายแล้วที่จะต้องแข็งแรง

เป็นการแข่งขันพิชิตสิ่งกีดขวางที่ประเทศอังกฤษค่ะ
การแข่งขันรายการนี้นะคะจัดขึ้นบริเวณด้านนอกของเบรมบี้ค่ะ
สนามเย่าของทีมฟุตบอลทีมชาติอังกฤษในกรุงลอนดอน
ซึ่งรายการนี้ก็เป็นสนามสุดท้ายของปีนะคะ
หลังจากมีการแข่งขันมาแล้วสี่สนามค่ะ
ที่เมืองคาดีฟประเทศเวลเมืองไอเดนเบิร์กประเทศสก๊อตแลนด์
เมืองนอตติ้งแฮมแล้วก็เมืองแมนเชสเตอร์ในอังกฤษค่ะ
ส่วนการแข่งขันที่เบรมรี่หนนี้นะคะ
ก็เต็มไปด้วยด่านที่ทดสอบพละกำลัง

จนต้องบอกว่าฟิตร่างกายมาให้พร้อมทุกส่วนถึงจะลงแข่งขันได้ค่ะ

นอกจากนี้ก็ยังมีสายลมในฤดูหนาวที่พัดเข้ามาให้ร่างสั่นสะท้านไปทั้งตัว
ที่สำคัญนะคะต้องทำเวลาเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุด
จึงจะเป็นผู้คว้าชัยด้วยค่ะ
และผู้ที่สามารถเอาชนะด่านโหดสุดหินที่เบรมรี่ได้คนแรกนะคะ
เป็นเจ้าถิ่นค่ะชาวอังกฤษชื่อว่าคอนเนอร์แฮนค็อกนะคะ
สามารถพิชิตอุปสรรคได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ทำเวลาไปเพียงแค่ สามสิบเก้า วินาทีเท่านั้นเอง
ทิ้งห่างอันดับที่สอง สามสิบเก้า นาทีค่ะ
ส่วนอันดับที่สองนะคะกว่าจะเข้ามาใช้เวลาไปสี่สิบเอ็ดนาที

มีอุปสรรคมากมายใช้เวลาเพียงแค่สามสิบเก้านาทีเท่านั้น
ฟิตร่างกายมาให้ดีจริงค่ะ
ถ้าร่างกายไม่พร้อมอาจจะแย่ได้
เพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศที่อังกฤษก็หนาวมากค่ะ